จุดสามแปดยิงศีรษะน้องชายเสียชีวิตค่ะ
ตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีลงพื้นที่ไป
ตรวจสอบตรงนี้แหละค่ะห้องเช่าไม่มีเลขที่
พื้นที่หมู่สองตำบลวิหารแดง
อำเภอเมืองสุพรรณบุรีพบศพผู้ตายก็คือนายประสิทธิ์จันสุวรรณ
อายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะถูกยิงด้วยอาวุธปืนที่บริเวณศีรษะ
หนึ่งนัดลำตัวสองนัดนอนหงายนอนหงายหน้าหายใจรวยริน
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเลือดไหลนองเต็มพื้น
กู้ภัยพยายามช่วยที่จะยื้อชีวิตปั๊มหัวใจแต่ว่าสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
ทีนี้ไปถามพี่ชายวัยหกสิบปีนายนรสิงห์จันสุวรรณ
พี่ชายแท้ของผู้ตายยอมรับสารภาพบอกว่าเป็นคนก่อเหตุใช้อาวุธปืนขนาดจุดสามแปดซุปเปอร์
ยิงน้องชายจนกระทั่งเสียชีวิต ทีนี้จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่า
ผู้ตายเนี่ย เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สองในพื้นที่ตำบลวิหารแดง
มีอาชีพทำไร่มะม่วงแล้วก็ทำห้องเช่า
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายกำลังปรับพื้นถนนหน้าห้องเช่า
เพราะว่าเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันจะไหลเข้าไปที่ห้องเช่านะคะ
จุดนี้เป็นกรณีพิพาทกันเพราะเป็นจุดที่ พี่ชายของผู้ตายเนี่ย
มีการปักหมุดแบ่งเขตเอาไว้ช่วงเช้าปักไว้ช่วงเย็นกลับมาดู
ทำไมหมุดมันหายไปก็เลยไปถามน้องชาย
แต่ปรากฏว่าถามไปถามมาพี่น้องเขาทะเลาะกันค่ะ
ด้วยความโมโหพี่ชายเดินกลับไปบ้านไปหยิบปืน
มาคุยกับน้องชายอีกรอบเดี๋ยวนี้พี่น้องเขาคุยด้วยปืนนะ
แต่คุยกันไม่รู้เรื่องสุดท้ายยิงน้องเสียชีวิตค่ะ
ก็ไปก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะยิงหรอกก็ไป
ก็มัน มัน โมโห เข้าเข้าไปก็คิดว่าตอนนี้มันเริ่มพูดกันหนักเริ่มเริ่มใส่อารมณ์กัน แต่ ทะเลาะที่เกิดเหตุก่อน แล้วกลับมา โมโหก่อน ทานเหล้ามาป่ะถามหน่อย พบพบไม่กิน แล้วครับ เขาไม่ กินเหล้าเพราะไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ครับทำกิน แล้วกำนันนี่คิดว่าเป็นคนดีนะกำนันเขาก็มาอยู่กำนันอีทอะ อารมณ์ชั่ววูบโมโหทะเลาะกันนะ ครับคือว่าอารมณ์ชั่ววูบว่า งั้นเถอะ ถ้าเขายอมรับความจริงมั้งก็โอเคเพราะไม่ได้อะไรแล้วก็คือยอมรับ
อืมไม่ได้เลยนะคะพี่น้องท้องเดียวกันแท้นะคะ
แต่เอาล่ะถึงแม้ว่าจะบอกว่าบันดาลโทษะ
ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ